พบซากเต่าตะหนุนะครับลอยเกยตื้นแล้วก็พบว่าถูกทำร้าย
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดชุมพรครับ
ที่บริเวณชายหาดหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพรอำเภอละแม
จังหวัดชุมพรนะครับ พบซากเต่าตะหนุขนาดใหญ่
มาเกยชายหาดดังกล่าวท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูจำนวนมากครับ
นางสาวราตรีจันทรัตน์ประมงอำเภอละแมเปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าเต่าตะหนุตัวดังกล่าวนั้นเป็นเพศเมีย
อายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีครับ วัดความกว้างของกระดองอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร
ความยาว ร้อยเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม

บริเวณลำคอมีแผลคล้ายถูกติดตะข่ายอวน
ส่วนที่หัวระหว่างเบ้าตาทั้งสองข้าง
ถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลขนาดใหญ่
เบื้องต้นนั้นสันนิษฐานว่าเต่าตะหนุดังกล่าวนั้น

และถูกลูกเรือประมงนั้นใช้ของแข็งตีที่หัว

แล้วก็ลอยมาเกยชายหาดดังกล่าว
ซึ่งก็จะมีการประสานไปยังศูนย์วิจัยทรัพยากร
ทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพรนะครับ

นำไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ